ช่วงนี้มาดูความคืบหน้านะคะสำหรับคดีที่เกี่ยวกับการอุ้มฆ่าสาวที่ชื่อว่าหญิง
ซึ่งเป็นสาวที่มีลักษณะคล้ายกับผู้ชายนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะได้มีการนำตัวผู้ต้องหารายล่าสุดเป็นรายที่แปดนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ สาม จุดด้วยกันที่จังหวัดราชบุรี
นายสนองสมสิทธิ์กำนันตำบลลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
หนึ่งในผู้ต้องหาอุ้มฆ่านางสาวสุภักษรพลไทยสงฆ์
ถูกพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลู
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตลิ่งชันแล้วค่ะ
หลังจากที่นายสนองเป็นคนทำหน้าที่รับงานจากพันตำรวจเอกอำนวยพงศวัสดิ์
อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านโป่ง
ซึ่งเป็นผู้จ้างวานค่านะคะ
นายสนองตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจนครบานหนองค้างพลู
ก่อนที่จะถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดรับเงินค่าจ้าง
จากพันธุ์ตำรวจเอกอำนวยในจังหวัดราชบุรี สาม จุดด้วยกันค่ะ
ก่อนที่จะนำตัวมาสอบปากคำและครบกำหนดการควบคุมตัวของตำรวจ
โดยพนักงานสอบสวนให้เหตุผลว่า
ตอนนี้คดียังอยู่ระหว่างการสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องนะคะ
และรอผลการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
อีกทั้งคดีนี้ยังมีผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนี
พนักงานสอบสวนจึงขออำนาจศาลผัดฟ้องฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
พร้อมยืดคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาด้วยค่ะ
สำหรับคดีอุ้มฆ่านางสาวสุภักษรขณะนี้นะคะ
ยังมีผู้ต้องหาตามหมายจับสามคน
หลบหนีนะคะประกอบไปด้วยร้อยโทชัยยุทธเบญจชาติ จ่าสิบเอกพานุเมธมีลา
นายทหารสังกัดกองทัพบกและอีกหนึ่งคนคือนายสามารถแสงสินนะคะ
มีข้อมูลเบื้องต้นว่าตอนนี้ทั้งสามคนนะคะ
น่าจะหลบหนีอยู่บริเวณชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ